สำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะ
อกจากความงดงามแล้วก็สมพระเกียรติ
เรื่องของสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปกรรมแล้วนะคะ

สวนนงนุษย์พัทยาก็ได้รับความไว้วางใจจากกรมศิลปากรนะคะ
ให้นำต้นไม้นานาชนิดรวมทั้งดอกดาวเรืองหนึ่งแสนต้นค่ะ
ไปจัดประดับตกแต่งในงานพระราชพิธีด้วย

เหลืองอร่ามบานสะพรั่งในงานพระราชพิธี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

นำมาประดับตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตร
สวยงามและสมพระเกียรติ
ประชาชนเราทุกคนใส่ชุดสีดำ
ครับพลังของเรานี่คือสีเหลือง
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่ายังไงเนี่ย
ดอกไม้ที่เราเลือกเนี่ยต้องเป็นสีเหลือง
ก็มีดอกไม้หลายอย่างที่ดอกสีเหลือง
แต่เราดูแล้วเนี่ยไม้ที่ทนที่สุดเนี่ยคือดาวเรือง
อยู่ได้ลงดินแล้วอยู่ได้ประมาณเดือนหน่อยๆ
ซึ่งก็เหมาะสำหรับเราจะใช้ในงานนี้

แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุด

เพื่อตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่าน

มีสีเหลืองทรงพุ่มสวยลำต้นแข็งแรง

ดอกดาวเรืองจะเบ่งบานเต็มที่
ซึ่งเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า
ต้นดาวเรืองจะมีอายุครบสองเดือนพอดี
ทำให้ทั่วบริเวณพื้นที่โดยรอบพระเมรุมาตร
จะมีสีเหลืองสวยงาม
นางอุมาพลเยี่ยมทำงานที่สวนนงนุษย์
ในแผนกไม้ดอกมานานถึงสิบปี
ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลต้นดาวเรือง
ที่ใช้สำหรับงานพระราชพิธีในครั้งนี้

ถึงนำไปประดับตกแต่งบริเวณโดยรอบพระเมรุมาตร

จริงก็คือประมาณต้นเดือนสิงหาคม ค่ะ
นะคะ ซึ่งดาวเรือง เพาะเมล็ดเสร็จแล้ว
ตั้งแต่พอเมล็ดถึงออกดอกค่ะ

แล้วก็จะหลังจากที่เพาะ สิบห้า วัน
เราก็จะลงแปลงกลางแจ้งใช่ไหมคะจากกลาง
จากการลงแปลงกลางแจ้งอีกสี่สิบห้าวันมันก็จะเริ่มออกดอก
ซึ่งจะเอาไปใช้ในงานพิธี
ทุกคนตั้งใจทำให้ให้สุดความสามารถอยู่แล้วค่ะ
สำหรับงานนี้คือเป็นครั้งหนึ่งครั้งสำคัญของชีวิตเราด้วยค่ะ

บริเวณสวนโดยรอบที่สวนนงนุษย์ได้นำมาจัด
ยังมีต้นตะโกใบไม้สีทองแก้วแคระหน้าวัวใบ
ข่อยช่อ บอนไซ ต้นไทรเกาหลีแท่ง ต้นเข็มเชียงใหม่
กล้วยไม้ดิน บัวสีเหลืองและสีขาว
โดยจะเน้นพันไม้ที่มีสีเหลือง
ถือเป็นส่วนหนึ่งของการประดับตกแต่งภูมิทัศน์รอบพระเมรุมาตร
เพื่อแสดงความอาลัยและพลังความจงรักภักดีของประชาชน
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร